คุณผู้ชมเจ้าแม่นาคีรอดแล้วคุณแต้ว
คุณแต้วกักตัวครบสิบสี่วัน
ชาวเน็ตก็บอกว่าโอ๊ยเจ้าแม่นาคีแม่รอดแล้ว
แข็งแกร่งเหลือเกินถูกตรวจไปสามครั้งรอดทุกครั้ง
แต่คราวนี้กักตัวครบสิบสี่วันก็ถือว่ารอด
อันนี้ออกไปไปเช็คอินร้านกาแฟก็ไม่โดนดราม่าเท่าไหร่แล้วนะ
เพราะว่าถือว่าครบแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยคือคุณแต้วเองเขามีการไปไลฟ์
อันนี้เขาฝากบอกมาว่าคนติดโควิดไม่ใช่กระสือนะ
ไม่ต้องทำท่ารังเกียจขนาดนั้นก็ได้
เขาพูดมาอยู่ในไลฟ์นะครับ

ผลของวันที่สิบสี่ออกมาเป็นลบเรียบร้อย
คุณผู้ชมดูนี่นี่สิ้นสุดการกักตัวสิบสี่วัน
หลังจากที่คุณแต้วก็ได้มีการไปเจอไปร่วมงานกับคุณมะตูมไป
แล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปแต่คุณแต้วไม่ได้ติดนะฮะ

โพสต์ไอจีสตอรี่ประกาศข่าวดีว่า
เฟรมผู้จัดการส่วนตัวของเขาเนี่ยที่ไปติดโควิด
จากการไปเที่ยวผับที่เชียงใหม่กับทางนู่นน่ะ
ทางเพื่อนเขาที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือน
ก็หายแล้วเช่นเดียวกันนะทั้งแต้วที่ไม่ติด
ก็ครบการกักตัวเฟรมผู้จัดการที่ติดก็หายแล้วนะฮะ
แต้วก็เลยมีการไลฟ์อินสตราแกรมกับเฟรมผู้จัดการของเขา
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าไปติดจากไหนมายังไง
ก็เล่าบอกว่าก็ไปเที่ยวผับที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วไปนั่งอยู่ในจุดที่โต๊ะมันอยู่หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำเนี่ยคนเดินผ่านเดินเข้าเดินออกตลอด
ก็คงจะไปรับเชื้อจากตรงนั้นมานะฮะ
พอไปตรวจหาเชื้อหลังว่ามีคนติดก่อนเขาก็เลยเตรียมไปโรงพยาบาล
อาการของเขาก็ถือว่าติดมาจากการที่ไปเที่ยวสถานบันเทิง
เขาก็เล่าว่าเขาไปติดมายังไงขั้นตอนการไปหาคุณหมออาการเป็นยังไง
แล้วรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นอย่างไรนะฮะ
ไปฟังเสียง คุณเฟรมตอนที่เขา ไลฟ์กับคุณแต้วนะฮะ หลัง จากที่อ่าหลังจากนั้นก็ รถ ambulance มา ของเฟรมอะ คือหมอมันเป็นพอดีว่าเป็นโรงเรียนแพทย์แต่คือแบบขอไม่ไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลเนาะเป็นแบบโรงเรียนแพทย์
ทย์เขาเลยมีการสวอปซ้ำ ระหว่างการรักษาตัวสามครั้ง อืม ซึ่งปกติแล้วโรงพยาบาลทั่วไปอะจะไม่สวอปซ้ำก็คือรักษาตามอาการคนรักษาแล้วไม่มีอาการอะไรแล้วเขาก็ ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับมากักตัวแล้วแต่ตามคำแนะนำของแพทย์สำหรับหมอก็คือเรียกว่าหายแล้วเพราะหมอก็เขียนในใบรับรองแพทย์ให้เฟรมว่า
รักษาหายแล้วตามอาการ ทีนี้คนจะเข้าใจผิดว่า
หลังจากนี้คือมันต้องกักตัวต่อไปอีกเป็นเดือนเป็นสองเดือนหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแล้วพอไป swab ซ้ำสมมติว่าอย่างเฟรมเนี้ย
เฟรมต้องการผล swab เพื่อจะเป็น negative ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็น guideline ประเทศไทยอะคือไม่ต้อง swab ซ้ำอีกเลย
ก็คือกักตัวตามหมอบอกแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เลย
ไลน์ของเฟรมเนี่ยนะเขาไปติดโควิดวันที่ห้ามกรา
มิตรวันที่หกมกราออกจากโรงพยาบาลสิบเก้ามกรา
แต่พอออกมาปุ๊บก็กักตัวต่อสิบสี่วันนะฮะ
พอออกจากโรงพยาบาลคุณหมอก็แนะนำให้กักตัวเพิ่มอีกหนึ่งสัปดาห์
หลังจากที่แอดมิตรแล้วนะฮะรักษาส่วนใหญ่ก็นู่นน่ะสิบถึงสิบสี่วัน
ตามที่คุณหมอบอกนะสวอปถึงสามครั้งนะ
ให้เช็คว่าติดหรือไม่ติดแล้วผลออกมาก็คือ
ตอนนี้เป็นลบทั้งหมดแล้วก็ทำตามที่คุณหมอบอก
ทิ้งท้ายคุณเฟรมเขาก็พูดในไลฟ์กับคุณแต้ว
บอกว่าคนติดโควิดเขาขอร้องสังคมว่าคนติดโควิด
ไม่ใช่กระสือนะ ไม่ต้องทำท่า รังเกียจขนาดนั้น ก็ได้ เออ เลยว่าแบบ เราอะทำงานค่ะ
ใครก็ไม่อยากติดพอติดมันก็รักษาหายเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ช่วงท้ายคุณแต้วมีการขอโทษดราม่าระหว่างที่เขาออกไปตรวจ
แล้วก็ไปกักตัวแต่ว่าก็ไปโพสต์เช็คอินอยู่ในร้านกาแฟต่าง
จนทำให้ร้านต้องปิด ห้า วันแล้วก็บิ๊กคลีนนิ่งต่าง
ฟังเสียงคุณแต้วช่วงนี้นะครับ
สิ่งที่ไปแวะในที่สาธารณะตอนที่ยังกักตัวก็ถือว่า
เหมือนแบบเป็นอะไรที่มันไม่เหมาะสมจริงๆก็ถือว่าผิดจริงๆนะคะ
ก็ต้องขอโทษนะตรงนี้ด้วยแล้วก็ ความเป็นห่วงจาก สังคมทั่วไปนะคะ
ที่เหมือนแบบจะทำให้แต้วเหมือนกลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงก็ขอโทษมาณที่นี้นะคะ
แต่เราชื่นชมแต้วนะที่ผิดแล้วยอมรับแล้ว ขอโทษ นะฮะ สิ่งที่ไป
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของทุกคนแล้วกันนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อนะเมื่อวานนี้ครับเพิ่มมา แปดร้อยสามสิบหก รายติดเชื้อในประเทศ แปดร้อยสิบเก้า ราย
เป็นคนที่มาจากต่างประเทศ สิบเจ็ด ราย ตอนนี้สะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย
รักษาหายแล้วก็เยอะอย่างที่บอกว่าคนติดไม่ใช่กระสือนะครับ
รักษาหายก็ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบเจ็ด ราย เมื่อวานเสียชีวิตเพิ่ม สอง ศพ รวมตอนนี้ เจ็ดสิบเก้า ศพนะครับ
ผู้เสียชีวิตนะฮะสองรายเป็นหญิงไทยอายุเจ็ดสิบห้าปีครับอยู่ที่สมุทรสาคร
อีกหนึ่งรายเป็นชายอายุหกสิบแปดปีเป็นพ่อค้าแล้วก็มีไปพื้นที่เสี่ยงก็คือสมุทรสาครนั่นเองนะครับ
ไหมทั้งสองคนก็อยู่ที่สมุทรสาครทั้งคู่เลยนะฮะ
ขณะที่การติดเชื้อในสมุทรสาครเองยังสูงจากการตรวจเชิงรุก
ล่าสุดพบผู้ติดเชื้ออายุน้อยที่สุดเป็นทารกคลอดมาได้เพียง ยี่สิบหก วันเท่านั้นนะฮะ
ส่วนผู้ติดเชื้ออายุมากที่สุดตอนนี้คือ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ
เห็นไหมว่าเด็กทามรกก็ติดเชื้อแล้วนะครับยังไงดูแลตัวเองให้ดีนะฮะ
แล้วก็ต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เดี๋ยวติดตามกันรายวันด้วยนะคะ ครับ